และหลังจากเกิดเหตุโจมตีกรุงจาการ์ตาในครั้งนี้นะครับ

ชาวเน็ตอินโดนีเซียก็แสดงพลังผ่านโลกโซเชียล

ติดแฮชแท็กคำว่ากามิตีดักตากุ๊ดนะครับ

เพื่อแสดงพลังนะครับผ่านสื่อทวิตเตอร์
ต้านการก่อการร้ายนั่นเองครับ

แล้วก็การกราดยิงโจมตีกลางกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซีย
ผู้ใช้โซเชียลมีเดียชาวอินโดนีเซีย
ต่างร่วมกันแสดงพลังผ่านการติดแฮชแท็ก
กามิ ตีดัก ตากุด

ต่อท้ายข้อความบนทวิตเตอร์ทุกข้อความ
เพื่อแสดงพลังต่อการต่อต้านการก่อการร้าย
แล้วก็แสดงความเป็นหนึ่งเดียวกัน
กับผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ

เราไม่กลัวเราจะเข้มแข็ง
และจะสู้กลับด้วยทัศนคติที่ถูกต้อง

บอกว่าเราจะไม่หวัดกลัวต่อใครก็ตาม
ที่พยายามแพร่กระจายความหวาดกลัว

โดยไม่มีระเบิดมาเป็นเวลานานแล้ว

รายนี้ก็ทวิตข้อความเป็นภาษาอินโดนีเซีย

อย่ากลัว อย่าหวาดกลัว
เพราะถ้าหมายอ่าเพราะถ้าเราหวาดกลัว
ผู้ก่อเหตุก็จะบรรลุเป้าหมายได้

Tidak takut ท้ายข้อความเช่นเดียวกันนะครับ

โพสต์โพสต์เป็นภาพอนุสรสถาน

รวมไปถึงโพสต์ภาพถ่ายของพ่อค้า

และยังคงค้าขายกันได้ตามปก
ติครับ คือเมื่อวาน ไม่ใช่แค่เพียงชาวอินโดนีเซียเท่านั้น

ก็มีการโพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์นี้ด้วย
แต่ก็มีคนรีทวิตไปกว่า แสนสามหมื่นแปดพัน ครั้ง
หลายคนก็โพสต์ภาพแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์นี้

จะบอกว่าที่บอกว่ามีการโพสต์ภาพพ่อค้าเนี่ย

เขาบอกว่าพ่อค้าคนนี้อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ

แต่ยังคงย่างสะเต๊ะอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีลูกค้ามาเรียกว่าสั่งสั่งสะเต๊ะ

เขยิบไปอีกประมาณสักสิบยี่สิบเมตรเนี่ย
เห็นเป็นฝูงชนที่กำลังพยายามมุงดูอะไรอยู่ด้านนอก

เราก็ใช้ชีวิตปกติเราไม่กลัว เขาบอกว่า

แม้ขณะว่าเจ้าหน้าที่กำลังปะทะกับ

แต่เมื่อวานถ้าพูดไปถึงอีกสองประเทศ

เพราะว่าตอนเช้าได้รับการขู่เหมือนกันว่า
วางระเบิดที่ซินีโอเปร่าฮาวส์

ส่วนมาเลเซียเองหลังจากมีเหตุระเบิดที่อินโดนีเซีย
บอกว่าเพิ่มความคุมเข้ม

เรื่องของการเข้าออกชายแดนเพื่อให้แน่ใจว่า
กลุ่มก่อเหตุแทรกซึมเข้ามา
ในมาเลเซียนะครับแล้วก็ยังดูแล
สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญซึ่งแน่นอน

เราก็ต้องให้ความเข้มงวดในเรื่องของ

เมื่อวานนี้แฮชแท็กตอนแรกที่ติดกันเนี่ยทุกคนก็ติด
พักหนึ่งคนอินโดนีเซียเองนี่แหละออกมา

ของสิ่งที่เกิดขึ้นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ใช่หลังจากที่มีการทวิตออกมาแบบนี้มากขึ้น